ตามกันต่อค่ะคุณผู้ชมดูคดีใหญ่คดีสะเทือนขวัญเมื่อวานก็เล่าให้ฟังไปเนี่ยนะคะที่บอกว่าเป็นศพของผู้ชาย
ชายนักธุรกิจชาวจีนเสียชีวิตอยู่ในรีสอร์ทและสภาพคือเลือดท่วมเลย
โดนแทงโดนปาดคือเข้ามาในรีสอร์ทกับผู้หญิงคนนึง
หลังจากนั้นผู้หญิงคนนั้นเนี่ยหายตัวไป ทีนี้ตำรวจตามนะข่าวนี้ตายอยู่ที่ตรังอืม
แต่ท้ายที่สุดแล้วเมื่อวานตำรวจทำงานเร็วค่ะ เพราะว่าไปรวบตัวได้ที่สตูล แล้วไม่ใช่แค่ผู้หญิงคนเดียวที่ก่อเหตุนะ
อ้าวมีอีกเหรอ มีเป็นแก๊งเลยค่ะคุณผู้ชมมากันเป็นแก๊งเลยจับได้ทั้งหมดสามคน
แก๊งหมายถึงไอ้คนฆ่าลงมือรู้จักกับผู้หญิงคนที่มากับเสียนี่เหรอ อ๋อเหรอ รู้จัก
แก๊งอีกสองคนเป็นผู้ชาย และเขายังมาเปิดห้องข้างๆก่อนจะมาฆ่าเสียนักธุรกิจชาว จีน ครับอ้าว
โอ้โห โหนี่ วางแผน นี่ว่า เหตุการณ์ นี้ คือไม่รู้ว่ามันเป็นการวางแผนหรือเปล่าลองฟังใน สิ่งที่เขา พูดดูแล้วกันนะที่ตำรวจไปจับกุมตัวได้เนี่ยสามคน อ่าอ่า อ่า
ผู้หญิงที่มากับเสียคนนี้เนี่ยอายุสิบเจ็ดเองนะเรียกว่า นางสาวฝ้ายแล้วกันยังเป็นเยาวชนอยู่เลยเฮ้ย ครับ
อีกสองคนที่เห็น อยู่ ถูกต้องดอมชื่อเจอายุยี่สิบสองปีเจณัฐดนัย เฮ้ย โอ้โหยังดูวัยรุ่นอยู่เลย
กับอีกคนนึงอิดนัทธพลอายุสิบเก้าค่ะ
นี่แหละเป็นผู้ต้องหาร่วมกันฆ่านายซีรุลีอายุ สี่สิบสาม ปี
เป็นนักธุรกิจชาวจีนในรีสอร์ทแห่งหนึ่งนะคะที่จังหวัดตรัง
และตำรวจภาคเก้าเนี่ยจับตัวได้ทั้งสามคนเลย
คิดดูสิฆ่าที่ตรังหนีไปโอ้โหเป็นร้อยกิโลไปที่สตูน
แล้วตำรวจไปตามจับกลุ่มตัวได้จับได้พร้อมของกลาง
รถเห็นรถไหมคะรถสีขาวนี้เป็นรถของนายซีรุยลีนะคะของผู้ตาย
แล้วก็มีเงินสดอีกเป็นหมื่นรวมถึงมีดพกสั้นในการก่อเหตุด้วยนะคะ
ทีนี้หนึ่งในผู้ต้องหาในเจนัทธดันัยวัยยี่สิบสองปี
เขาสารภาพนะบอกว่าผมกับไฟล์สาวสิบเจ็ดเนี่ยนะเป็นเพื่อนกัน
แล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยฝั่งนักธุรกิจจีนนายซีริลีเนี่ยนะ
ติดต่อขอซื้อบริการจากเพื่อนผมคือไฟล์
แล้วไม่ใช่ครั้งแรกไงเคยซื้อบริการไฟล์มาหลายครั้งแล้ว
รอบนี้เป็นรอบที่สามแล้วแล้วสองครั้งที่ผ่านมา
ซีรุยลีก็จ่ายตังค์ให้ตลอดจ่ายหนักหลักหมื่นเลยนะ

แต่ทีนี้ปมปัญหามันอยู่ที่ไอ้รอบที่สามเนี่ยแหละคุณผู้ชม
เพราะว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะนายซีรุยลีเนี่ย
ติดต่อขอซื้อบริการจากไฟล์ใช่ไหมมานัดเจอกันที่รีสอร์ท
ไฟล์น่ะส่งข้อความมาหาในเจ
เพื่อนของเขาเนี่ยบอกว่ามาช่วยหน่อยดิ

ก็เนี่ยดูดิไม่ยอมจ่ายตังค่าตัวฉันเนี่ย
แถมยังต่อยฉันอีกไฟล์บอกแบบนี้
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือพอบอกแบบนี้ด้วยความที่เจก็เป็นห่วงเพื่อน

พอไปถึงปั๊บเขาก็เอายานอนหลับผสมในแอลกอฮอล์
ให้กับนักธุรกิจชาวจีนดื่มนะ
แสดงว่าเตรียมยานอนหลับมา ถูกต้อง พี่ถึงบอกวางแผนอย่างเงี้ย
เพราะว่าพอเขาได้ความจากเพื่อนมาว่าเพื่อนโดนทำร้าย

แต่ยานอนหลับที่เอาไปใส่ในเหล้าให้ดื่มเนี่ยมันไม่ออกฤทธิ์
พอไม่ออกฤทธิ์เสร็จแล้วปั๊บก็มีการถามนะ
ฝั่งเจถามไฟล์กลับไปว่าจะให้ฆ่าเลยป่ะ
ไฟล์ก็เลยตอบกลับมาว่าถ้ากล้าก็เอาเลย
เดี๋ยวแต่ละคนอายุสิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบ
เจยี่สิบสองไฟล์อายุสิบเจ็ดคุณผู้ชม
ทีนี้พอตอนสามทุ่มเนี่ยเจกับอิดก็เลยขับรถมา
แล้วก็มาเปิดห้องพักอยู่ที่รีสอร์ทนี้แหละ
อย่างที่บอกไงมาเปิดห้องพักอยู่ห้องข้างเลย
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการวางแผนกับฝ้าย
บอกว่าเออไฟล์เปิดหน้าต่างห้องไปนะ
เปิดเอาไว้นะห้องของไฟล์๒คนก็ปีนเข้ามาทางหน้าต่าง
เข้ามาแล้วทำยังไงแล้วก็มาซ่อนตัวเอาไว้ค่ะคุณผู้ชม

คือตอนที่ผู้ตายมาซื้อมาซื้อเหล้าซื้อเบียร์
ทีนี้เจเข้ามาซ่อนตัวอยู่ในห้องพักแล้วนะ
ส่วนอิดอีกคนนึงน่ะจอดรถรออยู่ข้างนอก
แล้วตอนเข้าไปในห้องพักเนี่ย
ก็เห็นว่านายซีรุยลินอยู่ในห้องน้ำ
ก็เลยฉวยจังหวะตอนนั้นซีรุยลีหันหลังพอดีไง

ใช่เอามีดจึ๊กเข้าไปแทงที่คอ
แทงคอก่อนเลยเหรอ ใช่คือกะเอาตายเลย
เลือดมันไม่พุ่งพลักพลักพลักออกมาวะนะ แน่นอน
แล้วหลังจากนั้นก็แทงตัวต่อมันถึงกลายเป็นเลือดเต็ม
ขับรถของผู้ตายหนีไปเปิดรีสอร์ทอยู่ที่สงขลา
มันก็เลยกลายมาเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดไง
ตอนสักประมาณตีสองใช่ไหมที่เป็นรถเลี้ยวออกจากรีสอร์ทไป
อันนั้นน่ะเจ้าของรถไม่ได้ขับรถเองแล้วนะคะ
แต่ว่าเป็นคนที่ก่อเหตุนี่แหละขับรถ แล้วก็ออกไป

ฟังตอนสัมภาษณ์นายนัทธดนัยผู้ก่อเหตุหน่อยค่ะ

ตอนประมาณตีสองเกือบเกือบตีสาม
เพราะว่าพวกผมเสร็จตีสามแล้วก็ออกเลยครับ

แล้วอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็คือที่รถเก๋งจอดหน้ารีสอร์ท
เงินมันเหลือเยอะมีเงินหมุนเวียนในบัญชีเยอะก็เลยตกใจไปหาข้อมูลทางการข่าว
เลยรู้ว่าอุ้ยนี่คือมันเป็นข่าวอยู่นี่นะก็เลยหนีจากจังหวัดสงขลาค่ะ
ไปจนถึงที่สตูน โอ้นี่ไงถอดป้ายทะเบียนเอาไว้หลังรถด้วย
แล้วท้ายที่สุดตำรวจก็เลยตามไปจับกลุ่มตัวได้นะคะครับ